คลิปนี้ชาวโซเชียลพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจิตใจทำด้วยอะไร
รถกระบะสีแดงคันนี้นะคะขับอยู่บนท้องถนนแล้วก็โยนลูกหมาออกมาจากรถ
คือลูกหมาตัวเล็กนิดเดียวโยนออกมาสองตัว
ตัวหนึ่งถูกรถทับตายเลยนะคะอีกตัวหนึ่งยังดีนะ
ที่ช่วยเอาไว้ได้ทันไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
อุ้ยลูกหมาอุ้ยมายังไงวะ
ตายไม่รอดแล้ว เหยียบนะ มาไงวะ

โหเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมดูสิรถกระบะคันนี้ ครับ
อันนี้ตัวแรก ใจคอทำด้วยอะไรอะ

ใช่ทับตายเลยแต่อีกตัวนึงเขาก็ช่วยได้ทันไง
คือผ่านไปสักพักเนี่ยกระบะสีแดงคันนั้นก็แซงรถรถเจ้าของคลิปไปนะฮะ ค่ะ
แล้วก็โยนลงมาอีกตัวหนึ่ง ใช่ค่ะสองตัวนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจอดแล้วเขาก็ช่วยแต่ตัวนี้คันนี้เขาจอดใช่ไหม
เจ้าของคลิปคือนายอุดมศักดิ์ประเสริฐพลกรังอายุสามสิบสามนะคะ
เป็นชาวอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวาน
กำลังขับรถมาบนถนนขาเข้านครปฐม
ไปถึงสะพานคลองท่าสารบางปลา
ตอนแรกเห็นลูกหมาสีดำตัวหนึ่งอยู่บนถนน
ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกหมาอยู่บนถนนได้ยังไง
จากนั้นเสี้ยววินาทีลูกหมาก็ถูกรถเก๋งสีดำ
ขับมาแล้วเขาเบรกไม่ทันจริงจริงครับ

ห่างจากจุดที่เจอลูกหมาตัวแรกกิโลหนึ่ง
ทีนี้เห็นชัดเลยกระบะสีแดง
ลูกหมาสีดำอีกตัวหนึ่งลงมาบนถนน

นี่นะคะรถอีกคันหนึ่งที่ตามมาก็ช่วยนะ
จอดเปิดไฟขอทางให้อะไรให้
แล้วก็ผู้หญิงที่ขับรถเก๋ง
ก็บอกว่าขอรับลูกหมาไปดูได้ไหมไปเลี้ยงได้ไหม
เจ้าของคลิปก็เลยบอกว่าขอบคุณหญิงสาวใจบุญคนนั้นด้วยนะ

ตัวที่สองผมเบรกเลยครับเบรกแบบเบรกค่อมหมาไว้เลยครับค่อมแล้วก็
มีรถคันหลังมาเขาเปิดไฟไฟฉุกเฉินให้
ก็เป็นผู้หญิงขับมาครับก็ผมก็เลย ก็

แล้วก็อุ้มขึ้นหน้ารถก็เปิดไฟผ้ามากไปจอดหน้าตลาดครับ
ก็แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นตามมาตามมาที่หลัง
เขาถามว่าพี่เลี้ยงไหมผมบอกผมเลี้ยงไม่ได้ครับ
เขาก็เลยบอกงั้นหนูขอละกันเขาก็อุ้มไปเลยคือไม่ได้รู้จักกัน
ในความแบบบ้านแบบผมนี้บอกโคตรเร็วเลยครับจริง
ครับรับไม่ได้เห็นแล้วแบบเฮ้ยมึงโยนมาได้ไงวะ
คือแบบ ไม่น่ามีคนแบบนี้อะครับ
โอ้โหนี่ค่ะไม่ต้องพูดซ้ำก็ตามที่พลเมืองดีที่เป็นเจ้าของคลิปท่านนี้พูดเลย
พูดแบบภาษาแบบบ้านเลยอะว่าโอ้โหเนี่ยทำได้ยังไง
แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นค่ะ
ก็บอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงลูกหมาร้องเสียงดังมากนะ
ก็วิ่งออกไปดูแต่วิ่งออกไปปุ๊บอ้าว โดนรถเหยียบตายไปแล้ว

แล้วก็มีคุณป้าคนหนึ่งเป็นคนไร้บ้านเดินเก็บของเก่าขายแถวนั้น
ก็ไปอุ้มลูกหมาไปวางไว้ริมถนน
ขนาดเขาเป็นคนไร้บ้านนะเขายังสงสารนะ
อุ้มลูกหมาที่โดนทับตายไปวางไว้ริมถนน
แล้วพอมาเห็นคลิปนี้อีกโอ้โหมันยิ่งหดหูใจมากขึ้นไปอีก
คำถามคือถ้าคนขับรถกระบะสีแดงคันในคลิป

ไม่อยากเลี้ยงหมาก็หาคนที่เขาอยากเลี้ยง

เราก็สอบถามไปที่ตำรวจด้วยนะคะสภ.กำแพงแสนนะคะ
รองผู้กำกับก็บอกว่าเห็นคลิปแล้วตรวจสอบแล้ว
ตรวจสอบเลขทะเบียนรถของรถกระบะสีแดงคันนี้แล้ว
แต่คุณผู้ชมลองดูนะคะลองดูคลิปคือทะเบียนมันไม่ชัดนะ
ตำรวจบอกว่ามันเห็นทะเบียนไม่ค่อยชัดอะ
คือมันเก่าทั้งรถทั้งทะเบียนอะ ตำรวจก็เลยส่งคลิปนี้นะคะให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยแกะเลขทะเบียนรถให้หน่อย ด้วยความที่ ครับ
ไม่ค่อยชัด ตามไปมันไม่ได้กระชั้นชิดมากจนเห็นป้ายทะเบียนแล้วป้ายทะเบียนมันก็เก่ามาก
ปัจจัยหลายอย่างทำให้มองไม่เห็นจริง
แต่ส่งคลิปนี้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูแล้ว

คือถ้าถ้าคนที่อยู่แถวนั้นหรือว่ารู้จักรถคันนี้เห็นก็อ๋อ

คนแถวบ้านคนแถวในชุมชนก็น่าจะรู้เนอะ

คุณผู้ชมคะแต่ตำรวจบอกว่าเอาจริง
ผู้เชี่ยวชาญก็แกะเลขทะเบียนรถให้ได้แล้ว
เอาเลขทะเบียนรถไปเช็คในสาระบบ
อ้าว ไม่มีข้อมูล

ก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดย้อน
ดูเส้นทางของรถกระบะคันนี้เพื่อตามหาตัว
ตำรวจบอกว่าถ้าสืบรู้ได้ว่าเป็นใคร
แน่นอนต้องเรียกตัวมาสอบปากคำ
ตั้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์
โทษก็คือจำคุกไม่เกินสองปี

เห็นทีมข่าวของเราให้ข้อมูลล่าสุดมาว่า
คนขับรถกระบะสีแดงคันนี้
ไปแสดงตัวกับตำรวจแล้ว

ผมเมาแล้วหมามันกัด
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
เจ้าของรถกระบะสีแดงคันนี้อยู่ค่ะ
เอากัดแล้วยังไงหมายถึงมันกัดกันเองแล้วมันกระโดดออกไป

คุณก็ไม่น่าจะเจ็บมากเป็นลูกหมาเองค่ะ

แล้วทะเบียนก็ตรวจสอบในสาระบบก็ไม่มี